ลุงคนหนึ่งก็ขับรถไป

มีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งจู่

หญิงผมสั้นคนนั้นขับรถลุง

ลุงทำแบบนี้เลยฮะ ลุงมา มันมามันก็ขึ้นรถสตาร์ทปูคนพุ่นเอาพุ่นเอาไปนี่ไปทางเดินพุ่นลุงมา
มันเอามันมาขี่รถไป

เสียงไปแบบตบลืมแบร์

จอดไว้ห้านาทีเองมั้งไอ้นี่ขึ้นรถขับรถลงไปเฉยเลยฮะ
นี่แหละหญิงผมสั้นที่ผมบอก คือนางสาวขวัญนะนามสมมุตินะ
โดนเข้าไปฮะสองฉาดนะไม่ไม่ใช่สองฉาดสองปักฮะ
คนนี้นะนางสาวขวัญนะ ใช่ฮะ ก็ลุงแกงงงเหมือนกันนะ
ตอนที่จู่นางสาวขวัญขับรถลุงไป
พอลุงได้สติปุ๊บตอนแรกโทรแจ้งตำรวจก่อนสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้ตอนเย็นหน่อย
ตอนตำรวจกำลังสอบถามข้อมูลอยู่นางสาวขวัญขับรถลุงมาจอดฝั่งตรงข้ามเลย
ตำรวจไปนี่ตำรวจวิ่งไปก่อนเลยแล้วเจ้าของรถก็คือลุงรวมไปถึงเพื่อนๆกรูนเข้าไปรวบตัวนางสาวขวัญไว้
นางสาวขวัญก็ไม่ได้มีทีท่าเหมือนจะหนีจะขัดขืนอะไรเลยนะยอมให้คุมตัวแต่โดยดีครับ
นางสาวขวัญบอกว่าเธอขับรถมาจากอำเภอเด่นชัยแล้วแบตหมดจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามธกสเนี่ยตรงที่ลุงจอดอะก็เลยจะขอยืมรถลุงยืมรถลุงเนี่ยไปจำแบต
เห็นลุงพยักหน้าด้วยนะนางสาวขวัญก็เลยเข้าใจว่าอ๋อลุงอนุญาต และเห็นว่ารถลุงน้ำมันหมดพอดีจะเอารถลุงไปเติมน้ำมันให้ด้วยนะ
แล้วก็แวะมาจอดจำแบตไม่ได้คิดจะขโมยรถแต่อย่างใดเลยครับ ไม่ใช่จะเอารถมาชาร์จแบตนะคะเอารถรถแบตมันหมดอะค่ะ
อ่านี่ลุงเจ้าของรถแกก็สำรวจรอบรถหน่อยว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ตำรวจก็ไปเจอรถสีบรอนเทาที่นางสาวขวัญนี่นี่คันนี้นะที่นางสาวขวัญอ้างว่า
แบตหมดครับ พอค้นดูในรถเจอกระเป๋าเดินทาง
แล้วก็สายชาร์จแบตแต่ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรครับ
ก็เลยให้กู้ภัยเนี่ยมาจำให้นี่ฮะ

แล้วก็เอารถไปจอดที่สภ.เมืองแพร่รอญาติมาติดต่อรับ แกงอะไร
สาวขวัญเนี่ยอยู่ที่ข้างปั๊มน้ำบนปั๊มน้ำมันตำบลนาจักรครับ
ก็มีคนมาแจ้งสายตรวจให้มาตรวจแล้วนะ
ต่อมามีการมาแจ้งกู้ภัยขอให้ช่วยจำแบตที่ลานจอดรถ

ตำรวจคุมตัวนางเสาขวัญแล้วก็ลุงคู่กรณีไป